มาดูควันหลงวาเลนไทยกันสักหน่อยนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะเบลล่าค่ะไปโพสต์รูป
ว้าวลูกโป่งสีชมพูเต็มห้องไปหมด
ใครก็อยากได้ผู้หญิงเนี่ยร้อยทั้งร้อยชอบทั้งนั้นแหละ

ก็ไม่ต้องสงสัยกันหรอกก็คงเดากันได้แล้วแหละว่าใคร
แต่ว่าออกมายอมรับแบบเต็มปากเต็มคำ
ปนอาการแบบเขินนิดนะคะเพราะว่านี่ไงเป็น
พระเอก ร่าง ใหญ่ เอา นี่ทำไมใครไปสัมภาษณ์แฟนดิฉันเหรอคะ?
กล้าพูดด้วยนะคะคุณ
เออก็ร่างใหญ่แต่ว่าใจเนี่ยมุ้งมิ้งทีเดียวสำหรับเวียสุกลวัฒน์นะ คะ ค่ะ
ออกปากว่าถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่เจ้าตัวเนี่ยกล้าทำแบบนี้
แล้วก็มีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีด้วยค่ะคุณ
แล้วก็ตั้งใจให้สาวคนพิเศษในวันพิเศษจริง
แม้ฝ่ายหญิงค่ะเบลล่าให้อะไรไหมก็ไม่ได้ให้อะไรตอบคืน

แต่ว่าพี่เวียก็ไม่เป็นไรปลื้มใจ

แค่นั้นก็ดีใจมากแล้วค่ะ

ขอทำคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าสาวเบลล่าจะใจอ่อนค่ะ
ทุกคนคงอยากจะมีวันพิเศษนะครับ
แล้วผู้ชายส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปเยอะ

ก็บอกเออก็สวยนะเยอะดี

แล้วก็ผมก็ผมก็ไม่ค่อยเป็นครับ
แต่ก็จะพยายามแบบมีบ้างปะปลาย
เรียกว่าคนพิเศษไปก่อนอะไรอย่างนี้ไหมคะ ครับ
ก็ก็ใช่ครับก็พิเศษ

เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษเนอะ
เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง
ที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องทำคะแนนไปเรื่อย
แต่ส่วนว่าน้องเขาใจแข็งหรือเปล่าเนี่ย

ว่าเราว่าเราทำดีพอหรือเปล่า

นักข่าวเชียร์อย่างกับเชียร์มวยคนเขาจะรักกันคุณค่ะ

ว่าแหมแบบนี้เรื่องแบบนี้นะใครก็ชอบ

ผมไม่เห็นเขาหน้าเขาหรอกตอนที่ทำเซอร์ไพรส์นั่นแหละ
เพียงแค่ลงรูปในไอจีผมก็ดีใจแล้ว

ขยันหยอดเข้าไปหมั่นวันละนิดวันละหน่อยนะคะ

ถือว่ามาเต็มอยู่เหมือนกันนะคะ
ขอให้ความรักสุขงอมสุขงอมขึ้นเรื่อยละกัน

อ่อนเนี่ยก็ขอให้ใจอ่อนในเร็ววันนะคะ